จนแบบมีกระแส ต่อจากละคร
ไม่ครับไม่ผมกับผมกับฤทธิก็เราก็เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
ใช่ เรื่องสัมภาษณ์หลายๆครั้งเราดูเขินมากเลย
นะเวลาใครถามถึงผู้หญิงอะไร
อาจจะเพราะว่าเพราะเขาเราเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยกันแหละมั้งครับผม

เพราะบางทีมันแท็กมาอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปดูอะไรเงี้ย
หมายถึงตัวผมเหรอฮะ กับ ตัวก๊อตเองอะ
เรา สนิทกันครับผม
กันก็อาจจะอาจจะเพราะว่าได้ทำงานด้วยกันตลอดมั้งครับ
เลยไม่ได้ไม่ได้มองเรื่องหวั่นไหวหรือเปล่า

หลายสัมภาษณ์ผมมันกระดีกระดาเหลือเกินนะฮะ

แบบคลิปลุกหรืออะไรอย่างนี้กันอะไรอย่างนี้ครับ

คุยเรื่องนี้กับฤทธิ์นะว่าเราถูกกระแสจิ้นเยอะมากๆเลยนะ
จริงเวลาที่แบบไปทำงานด้วยกันช่วงนี้ก็จะมีงานด้วยกันบ่อยใช่ไหม
ก็ถามถ่ายตลอดว่าแบบโอเคหรือเปล่าอะไรแบบนี้

เพราะว่าด้วยละครด้วยอะไรอย่างนี้ต่างหลายอย่าง
ก็ทำให้คนอินในตัวเราสองคนโอเคหรือเปล่า

จะต้องรักกันจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกผม
ผมมองว่ามันเป็นเหมือนช่วงเวลามากกว่าครับผม
ณตอนนี้มันคือเหมือนกับว่าเราเล่นละครด้วยกัน

แล้วพอหลังจากนั้นมันมีงานต่างออกมาที่มันแบบ

คนก็ชื่นชอบความเป็นธรรมชาติของเราสองคนอะไรอย่างนี้
ซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มองไม่ได้แบบฟิกอะไรอยู่แล้ว

อย่างริทเองก็บอกว่าเขาเป็นผู้ชายคนแรกที่สนิทที่สุด
ใช่ครับเขาก็เป็นเพื่อนผู้หญิงคนแรกที่ผมสนิทเหมือนกัน
เพราะว่าเอาจริงเอาจริงในวงการเราก็ถ้าเป็นเพื่อนผู้หญิงนะ

หรอกเพราะว่าก็มีมีครับมีครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนิทกันขนาดเท่ากับฤทธิ์อะไรอย่างนี้
อะไรที่ทำให้เราไปเสนอเขาได้แบบเออ

แล้วก็มันดันบังเอิญว่าแบบมีผู้จัดการคนดูแลคนเดียวกันด้วย

ทำให้เราสนิทกันเพราะว่าคือตอนอยู่ในกองอย่างนี้

แล้วผมเองก็แบบเราไม่อยากให้บรรยากาศกองมันเงียบไง

อย่างความสัมพันธ์ตอนนี้คือมันมากกว่าแบบตอนที่ถ่ายละครไหมคะ

ยิ่งทำงานยิ่งเจอกันบ่อยขึ้นมันก็สนิทขึ้นเรื่อย
โอ้อันนั้นอันนั้น

ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่ไม่แน่ครับผม
เป็นว่าตอนนี้เราก็ทั้งคู่ก็มีงานผลงานคู่กันเรื่อย

เอาเป็นว่าเราซัพพอร์ตกันที่ตัวงานดีกว่า

ก็สเปคไหมมันก็น่ารักครับ

เป็นคนที่แบบเข้าใจเราหมายถึงว่า
เข้าใจรับฟังคนอื่นได้ดีอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเออเวลามีใครมานั่งฟังเราอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบก็บ่อยนะครับบ่อยบ่อยบ่อยหลาย จริงๆ ปรึกษากันบ่อยไหม
เรื่องครับตอนอย่างอยู่ในกองเลยเราก็ปรึกษาตลอดเวลาทำงานด้วยกันเลยเพราะเราต้องเข้าซีน

มันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมก็ปรึกษากันตลอด อุ๊ย ส่วนใหญ่จะคุยกันเรื่องอะไร

อะไรอย่างนี้มากกว่า ละครจบแล้วคุยอะไรยังไงกันต่อ ก็ส่วนใหญ่
ก็จะคุยเรื่องงานมากกว่าครับว่าแบบ feedback
ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นยังไงต่อแบบวางแผนยังไงต่อในอนาคตว่างานจะเป็นยังไง
ไปไหนแบบเป็นไงบ้างมีงานอะไรอะไรเงี้ยคุยเรื่องทั่วไป อะไรเงี้ยฮะเออมันก็ไปเรื่อยครับผมผมก็คุยไปเรื่อย หา เรื่องคุยหาเรื่องคุยหาเรื่องคุย ไลน์ไลน์คุยกันทุกวัน ได้ตลอด ก็ก็
ก็มีบ้างครับมีบ้างถามถ่ายอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ว่าแบบเออแบบวันนี้ทำงานไหมเหนื่อยไหมอะไร
ครับผมแล้วก็บางทีเราก็มีเราก็ทำงานคู่กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ถามเอ้ยเดี๋ยววันนี้ไปกี่โมงงี้งี้เดี๋ยว
เจอกันนะอะไรอย่าง งี้ครับ ณตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบเป็นรีวิวกันมากกว่ารีวิวคู่รายการแล้วก็เดี๋ยวมี เอ็ม วี งานอีเวนต์คู่ติดต่อมาเยอะไหมก็ในการที่ทำงานด้วยกัน
มี เอ็ม วี ก็เพิ่งไปถ่ายกันมาของพี่ลิเดียครับผม
ฝากติดตามด้วย เดือนหน้าคุย คุยกันบ่อยนี่คือรอวันเขาใจอ่อนหรือเปล่า ไม่ครับไม่
คือด้วยความเป็นเพื่อนไงความเป็นเพื่อนไงความเป็นเพื่อนไง

คนละวันนะคนละวัน แต่อาจจะเป็นซูเปอร์เดียวกันอะไรเงี้ย น้องสาวครับ น้องสาว เขาน่า แล้ว ของก๊อตใครถ่ายให้ อ๋อแล้วเราถ่ายให้ลิศไหมคะ
ไปกับเพื่อนครับผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปกับใคร ยังครับยังยังยังส่วนใหญ่ไปก็แบบสมมติถ้าไปแบบหลังเลิกงานแล้วก็จะมีผู้จัดการไปด้วยตลอด เคยมีโอกาสไปเที่ยวกันสองคนบ้างยังครับ
ดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้

ก็ได้ครับช่วงนี้ดู ยังไม่พร้อมดีกว่าครับยังไม่พร้อม เดี๋ยวไว้พร้อมเดี๋ยวไว้พร้อมอีกประมาณสักสักพักแล้วกันนะพี่นะเดี๋ยวไว้พร้อมเดี๋ยวผมจะบอกพี่นะบอกพี่แล้วกัน อย่างอย่างตอนนี้อย่างตอน บอกลิซี่ สิอย่างตอนนี้คือเราแบบเรียกแทนกันว่าอะไรอะคะ ก็

ไม่ใช่ที่รักเนาะ ไม่

ผมขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห

อันนี้ผมว่ามันอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรยังยังเร็วไป
ที่จะตอบมากกว่านะพี่เนาะต้องทำงานก่อน ก็เขาก็เขาเป็นคนที่น่ารักครับเป็นคนที่น่า
ครับผมใช่เป็นคนที่น่ารัก ได้ ลุ้นๆกันไปครับผมตอนนี้ก็ฝาก โอเคนะ

ได้ครับ คุณพ่อครับ คุณพ่อตอนนี้ก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับผม ขออัปเดตการพ่อหน่อยครับ
ตอนนี้คุณพ่อก็ดูแลอยู่ที่บ้านซึ่งมีคุณแม่แล้วก็มีพยาบาลคอยดูแลไปเรื่อยครับผม
ก็ระยะเวลาตอนนี้ก็จะร่วมปีแล้วครับผมใช่
ในอนาคตก็ตอบไม่ได้ครับว่าจะเป็นยังไง
อาการตอนนี้คือยังนิ่งเหมือนเดิม ครับ
ผมก็ยังไม่ได้รู้สึกตัวอะไรมากแต่ว่า
คือไม่ได้หนักไปกว่าเดิมไม่ได้ติดเชื้อหรือแย่ลง
แต่ว่าแค่ยังเหมือนเดิมก็คือหมายถึงว่าก็ไม่ได้ตอบสนองดีขึ้นเหมือนเหมือน
เหมือนตอนที่เขาแบบยังไม่เป็นอะไรมาก

แต่ว่าก็จะมีแบบขยับตัวบ้างนิดหน่อย
ก็ต้องรอปฏิหารนะฮะ
ถ้าสำหรับผมนะแล้วก็รอคุณพ่อฟื้นตัว
เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ

ภาพแบบนี้ทุกวันกำลังใจมันยังไงบ้าง

มันท้อนะมันก็เหมือนกับว่าเราเราก็แบบอยากให้มันแก้ไขได้ดีที่สุดอะไร

ได้ได้ พี่นัทครับ